เรื่องนี้จะบอกว่าเฉียดไปจี๊ดเดียว
ไปนอนอยู่กลางสะพานสติดีไม่ดีไม่รู้
รู้แต่ว่าโดนรถเฉียดหัวฟื๊บไปเลย
แล้วทำไมไปนอนตรงนั้นล่ะคุณ ก็นั่นน่ะสิ
นี่แหละนะคะสภาพของนายไพรวัล

แต่นั่นเลือดใช่ไหม ใช่ค่ะ
ก็อย่างที่บอกว่าโดนรถเฉียดไปค่ะตรงหัวนั่นแหละ
คือคนแถวนั้นเขาบอกว่าคนนี้เป็นนุ่มสติ

เพราะว่าไปนอนหลับอยู่บนสะพานข้ามคลองบางสมัคร
อยู่ที่อำเภอบางประกงจังหวัดฉะเชิงเซาค่ะ
แล้วไปโดนรถยนต์ขับเฉียวหัว
และเนี่ยเมื่อกี้ก็เห็นว่ามันมีเลือดอะไร

ที่สำคัญใกล้ตัวเขาอะเนี่ย
อันนี้คือเส้นผมกระจุกหนึ่ง

กลางสะพานก็คงจะโดนรถทับเฉียดผมไปอะ
กินเหล้ามาเดินไปนอนอยู่ตรงนั้นแหละค่ะมีคนเนี่ยเขาไปเรียกแล้วนะ
เขาบอกว่าเฮ้ยให้ไปนอนตรงอื่นตรงนี้มันอันตราย
เดี๋ยวถูกรถทับแต่เจ้าตัวไม่สนใจค่ะ

แล้วเขาบอกว่าชาวบ้านมาเห็นอีกทีก็ตอนที่นายไพรวันอะ
นั่งสภาพเลือดอาบหน้าอยู่แล้วอะค่ะ
นะคะตอนนี้เนี่ยเบื้องต้นก็คาดว่าแน่นอนแหละ
รถยนต์น่าจะขับขึ้นสะพานมามองไม่เห็นแหละ
เพราะว่ามานอนกลางสะพานอยู่แบบนี้ก็เลยเฉียวหัวไปค่ะ
ดีนะที่เหยียบโดนปลายผมไม่ได้ทับหัว

บอกว่ายังโชคดีนะแค่ผมหลุดแค่เลือดอาบ
แต่ยังดีกว่าหัวแบะถูกรับถูกทับสมองไหลนะฮะ
ชาวบ้านเขาเป็นห่วงอยู่แล้วยังจะนอนตรงนี้นะครับ